พาคุณผู้ชมไปดูชาวบ้านที่จังหวัดตราดกันหน่อย
เขานี่นะเพาะเห็ดเก็บเห็ดหาเห็ดขายสร้างรายได้งามเลยล่ะค่ะ
ไปเลยไปเลยเห็ดที่ว่านี้อยู่ในป่านะจ๊ะ
ตามชาวบ้านไปที่ตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด
ว่ากันว่าตอนนี้นะออกตามหาเห็ดเสม็ดค่ะ
เห็ดเสม็ดเนี่ยไม่ได้ไปที่ทะเลนะคะ
เอาเหรอ หน้าตามันเป็นแบบเนี้ย
เห็ดเสม็ดเนี่ยค่อนข้างหายากค่ะก็เลยทำให้ราคาดีกิโลกรัมละ

อย่างคุณยายเหมอหอยสังอายุเจ็ดสิบปีชาวบ้านไม้รูด
ก็พาครอบครัวมาเก็บเห็ดเสม็ดนะที่ขึ้นอยู่กลางป่านี่แหละ
ช่วงที่ฝนตกเนี่ยตกมาได้สองวันป่าเริ่มมีความชื้น
เสม็ดก็โผล่มาจากดินเป็นพื้นที่กว้างเลยนะคะ
แล้วปกติของทุกปีนะช่วงที่เริ่มมีฝนตกเห็ดก็จะออกมาแบบนี้
คุณยายคุณยายเหมอก็จะนำชาวบ้านครอบครัวมาเก็บกิน
แล้วก็นำไปขายเป็นรายได้ด้วย
หลายคนก็มีรายได้จากการเก็บเห็ดวันละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท
บางคนได้เป็นพันนะพี่ดาวคุณชนะ ครับ
เก็บเห็ดแบบนี้ส่วนคุณป้าเตี้ย
คุณป้าเตี้ยก็เป็นชาวบ้านจากบ้านคลองจากนะคะบอกว่าเพื่อนบ้านมาหาเห็ดที่สวนป่าเสม็ดกันมากมาย
โดยเห็ดชนิดนี้มันจะงอกในป่าเสม็ดบริเวณที่มีต้นเสม็ดจำนวนมากเท่านั้น
เกิดในบางพื้นที่เท่านั้นนะคะก็ถือว่าเป็นเห็ดหายากทานได้ปีละครั้ง
เฉพาะช่วงต้นฤดูฝนเท่านั้นเหมือนกัน
โดยมันจะขึ้นอยู่บริเวณย่าโคนต้นเสม็ด
สี จะเป็นสีม่วงอ่อนมีสีขาว แซมนะคะ อ๋อนี่ไง โอ้นี่
รสชาติเนี่ยจะออกขมนิดนึงจะต้องนำไปต้มน้ำ หนึ่งถึงสอง น้ำก่อนที่จะนำมารับประทานค่ะ
หลายคนนิยมทานคู่กับน้ำพริกหรือแกงกะทิ
จะทำเป็นกับข้าวก็ทำได้อีกหลากหลายรูปแบบนะคะ
ก็ถือว่าเห็ดเสม็ดเป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบในการทำเมนูเด็ดของชาวบ้านนั่นเอง ไม่เคยทานเลยนะก็อยากรู้เหมือนกันรสชาติมันยังไง เวลา ไปทำอาหารขมๆใช่ไหม โอ้ แปลกนี่เขา บอกมัน ขม ขม นะ แปลกดีอย่าง ที่บอก
ปีละครั้ง ของขมของขมนี่ชอบกินเนี่ยของขม ก็เห็ดขมสะเดาอะไรอย่างนี้ไงของขม หวายแกงหวายชอบกินของขมเนาะ มีอะไรบ้างครับ ใช่ ได้กินมันเพื่ออะไรครับอันนี้ จะต้องเล่นยังไงต่อครับ เผื่อมีของขมอย่างอื่นไงที่ชอบกินไง เขาไม่เขาก็ไม่รู้

ชอบชอบของหวานชอบน้ำพ่งน้ำผึ้งอะไรแบบนั้น